เอามีคำถามค่ะวิถีเด็กช่างกับวิถีลูกผู้ชายเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ต้องถามผู้ชาย มันยังไงอะ เด็กช่าง
วิถีเด็กช่างกับวิถีลูกผู้ชายของแก๊งนี้ก็คือสามสิบรุมหนึ่งค่ะ
ใช่ไหมวิถีลูกผู้ชายไหม นี่ไง ไม่ใช่แล้วมั้ง อืม
เรื่องของเรื่องก็คือว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะเป็นแก๊งวัยรุ่นสามสิบคน
รุมกระทืบวัยรุ่นหนึ่งคนถ้วน โอ้โห เออแล้วไม่ได้รุมกระทืบอย่างเดียวนะคะ
มีดไม้สนับมือมาหมดเลย คนเดียวโอ้โห ฝั่งนั้นคนเดียวนะ
แล้วต้องบอกว่ายิ่งกว่าหนังแอคชั่นเพราะเขาวิ่งหนีตายหัวซุกหัวซุนไปเกือบเจ็ดร้อยเมตรอะ
วิ่งกันแบบอุ้ยเอาชีวิตรอดสุดชีวิต เหตุการณ์นี้นะคะกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
มาทั้งรถกระบะมาทั้งมอเตอร์ไซค์สามสิบคนไปรุมทำร้ายร่างกายวัยรุ่นคนเดียว
ตีสอง เจ็ดมิถุนายนที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
กล้องวงจรปิดมุมนี้นะคะ คนเจ็บเนี่ยถูกรุมทำร้ายร่างกายแล้วคู่กรณีเนี่ย
มีการเอามีดไปฟันรถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บจนได้รับความเสียหายด้วย อ๋อ มอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ
ไซค์ก็โดนวิถีลูกผู้ชายและวิถีเด็กช่างดูคนเจ็บนะ
คือ น่ะดูเห็นเห็นกลุ่มตรงนั้นไหมคะ นับคนแทบไม่ไหวเพราะว่ามาลุมมาตุ้มเต็มไปหมดเลยอะ
นี่กระบะที่มีคอกเนี่ยบรรทุกมานะฮะ แล้วนี่จอดรออยู่นี่ ใช่
อันนี้ไอ้คนขับนี่เปิดประตูลงไปช่วยนี่ เออนี่คนเจ็บเริ่มวิ่งหนีแล้วเห็นไหม
เห็นในมือไหมมีอาวุธด้วยเห็นไหม เบรกมงเบรกมืออะไรมันก็ไม่ใส่
นี่รถไหลไปนั้น ใช่นี่เดี๋ยววิ่งเห็นไหมถือไม้มาเขาก็พยายามยกมือห้ามห้ามห้าม
สักพักหนึ่งคราวนี้วิ่งหนีตายแล้วค่ะ คือสามรุมหนึ่งก็แย่แล้วนี่สามสิบรุมหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ คือคนเจ็บนะวิ่งไอ้คนไล่เนี่ยมีทั้งวิ่งไล่
มีทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ไล่มีทั้งขับกระบะไล่อะพี่อุ๋ย
มันยิ่งกว่าหนังแอคชั่นไหมล่ะ ไอ้พวกนี้มัน มันเก่งขนาดนี้นะ
ไปช่วยปกป้องไปช่วยลบที่ซีเรียรัสเซียยูเครนไปเลยไหมล่ะคะ

อะ ไปดูวงจรปิดอีกมุมนึงอะ
คนเจ็บนี่วิ่งหนีตายไปตามถนนนะคะ
สี่แยกไฟแดงถูกไล่ตามจากฝั่งคนก่อเหตุ
สุดท้ายวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเอาดู

รถกับคนมันจะวิ่งทันกันได้ยังไงอะ
พี่อุ๋ยรู้ไหมสุดท้ายคนเจ็บทำไง วิ่งไปเจอทางตันปีนกำแพงเลยค่ะ
ปีนกำแพงหนีตายเข้าไปในสถานที่ราชการตรงนั้นนะคะ
พี่เคี่ยววิมลวันเนี่ยลงพื้นที่แล้วได้ภาพวงจรปิดในจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมมานะคะ อ่า
คนเจ็บเนี่ยวิ่งหนีตายหัวสู้หัวซุนปีนข้ามกำแพงนี่นี่ดูนะดูนะ
วิ่งเรียบกำแพงมาแล้ว แล้วคือตัดสินใจปีนเลยอะเพราะถ้าวิ่งตามถนนไปเรื่อยๆยัง
ก็ตามทันเห็นรถกระบะข้างหลังไหมมันไล่มาทันแล้วอะเขาบอกโอ้ไม่
รู้จะทำยังไงแล้วตรงนี้นี่มันเป็นกำแพงเหมือนเป็นรั้วรั้ว
เท้ามันเกาะได้ปีนเลยดีกว่าไม่งั้นไม่รอดแน่ ปีนข้ามมาค่ะ
ตายแน่แน่คือถ้าไม่เข้ามานี่ตายแน่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใช่
คือวันนี้เนี่ย คุณพานุมาตรจิตวสินกุลเจ้าของเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วย
พาแม่พ่อแล้วก็น้องที่ถูกทำร้ายวัยรุ่นคนนี้ที่หนีตายมาเนี่ย
ไปพบพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานีติดตามความคืบหน้าของคดี
คือเขาบอกว่าขนาดตัวเขาเองดูกล้องวงจรปิดเนี่ยวิ่งหนีตายมาหกร้อยห้าสิบเมตรยังคิดในใจเลยว่า
รอดได้ไงอะ โดนทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ตามขับกระบะตาม
ตอนนี้เขาบอกเขาหวัดกลัวเลยอะไม่รู้จะยังไงดีเพราะว่าโดนขู่

เขาก็ถามตำรวจก็ถามเหมือนพี่อุ๋ยนี่แหละ
มันไปยังไงมายังไงถึงโดนไล่อะไรขนาดนี้
เขาบอกเขาเคยมีเรื่องกับกลุ่มคู่กรณี

แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะทำกันขนาดนี้ไง

ไม่กล้าออกไปไหนเลยครับอยู่แต่บ้าน
เต้นก็เต้นอยู่หน้าบ้านไม่กล้าออกจากซอยเลย
สมมุติคิดว่าถ้าเกิดว่าเราออกจากบ้านไป
สมมุติถ้าเจอคู่อริอีก

ในวันนั้นคิดว่าเราจะเขาจะทำเราอีกไหม ทำครับ

เห็นเขาว่ามาเขาว่าเจอไหนก็เล่นนั่น
เหรอ ขอเขาพูดคำนี้เลยถ้าเจอที่ไหนเล่น
ไม่ได้ยิน ไม่รู้ว่าอะไรหรือเปล่า ได้ยินไม่แว่วมา ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อะแม่ของคนเจ็บบอกอยากให้ตำรวจตามจับคนก่อเหตุที่ดำเนินคดี
ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วเพราะสงสารลูกทุกวันนี้อยู่แบบหวาดกลัวนะคะ
เห็นคลิปตอนลูกโดนทำร้ายนี่บีบหัวใจแม่มาก
เออแม่ก็ยอมรับแหละลูกแม่ก็วัยรุ่นคนนึง
มันก็อาจจะมีคึกขนองออกไปนั่งเล่นยามวิการจริง
แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันไม่มีคำสั่งห้ามจากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลไง
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันจัดระเบียบสวนสาธารณะหน่อยได้ไหม
เพราะตอนนี้มันกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นไปแล้ว
นี่ก็ต้องฝากถึง หน่วยงานเนาะพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าจะจะให้แบบว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆมันก็ต้องมีระยะเวลากำหนดตรงนี้เข้าได้ถึงเวลานี้แล้วนะ เยาวชน
ถึงเวลานั้นเวลานี้ก็กวาดล้างไปเลยถ้าเกิดว่าแล้วคือจับแล้วก็ผู้ปกครองรับกลับบ้านต้องเข้มงวดจริงๆอะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไปนั่งเล่นแต่ว่าคือถามว่า ทุกคนไปนั่งเล่นหมดแต่ว่าก็คือเหตุการณ์ที่แม่เห็นเนี่ยมันเกินกว่าเหตุ เราอยากให้มี การจัดระเบียบ

ทางคดีตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองอุดรธานีค่ะ
เชิญวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาให้ปากคำละเก้าคน
อายุสิบเจ็ดปีสี่คนสิบแปดปีสี่คนสิบเก้าปีหนึ่งคน
ทั้งเก้าคนยอมรับว่าทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจริง
มีทั้งส่วนที่ใช้มีดเป็นอาวุธแล้วก็ชกต่อยด้วยมือเปล่า

เขาบอกว่าเอาจริงคือมันท้าทายกันมาหลายครั้งแล้ว
มันไม่ใช่แค่เบิ้ลเครื่องครั้งเดียวแล้วจะมาตีกันขนาดนี้
มันท้าทายกันไปท้าทายกันมา
คนเจ็บชอบมาเบิ้ลเครื่องใส่ทุกครั้งที่ขี่รถผ่าน
และเอาจริงเคยยกพวกตีกันมารอบหนึ่งแล้วค่ะ
แต่ตอนนั้นตีกันเสร็จแล้วก็ให้เรื่องมันจบไปไม่แจ้งความ
เพราะมันคือวิถีเด็กช่าง
วิถีลูกผู้ชายต่อยกันแล้วจบกันไป

วันเกิดเหตุเป็นเหตุเฉพาะหน้าพี่อุ๋ย
คือบังเอิญไปเจอไปเจอคนเจ็บอยู่ที่ริมบึงก็เลยตั้งใจจะเดินเข้าไปเคลียร์

หมัดหนักได้แค่นี้เหรอ

สนับมือถามว่ามีไหมก็มีแต่ไม่ได้ใช้
ตอนนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหมคะ เสียดาย ว่ายังไงฮะ
เสียดายเรื่องอะไร เสียดายที่ไม่ได้แจ้งความตอนที่ตัวเองถูกกระทำก่อน

ถ้ายกพวกตีกันนี่ก็ไม่ใช่การถูกกระทำก่อนนะ
อันนั้นสมัครใจทะเลาวิวาสนะลองฟังเขาไหม อ่า
คิดว่าน่าจะจบนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อะไรครับ
ผมไม่ได้หาเรื่องด้วยผมคิดว่าผมไม่ผิดแต่ผมมาผิดตรงที่เขาแจ้งความก่อนนะครับ
คือยืนยันว่าตัวเองโดนทำร้ายมาก่อน ใช่ครับ

ใช่ครับถ้าว่าเรื่องถ้าเอาเรื่องแต่แรกมา
ผมก็คิดว่าผมถูกแต่ผมผิดตรงที่ว่า
ผมไปทำเขาอย่างนี้แล้วก็ออกข่าว

ฟัน ใครเป็นคนฟันน้องที่ที่มันมีรอยแขนที่แขนอะ
ไม่รู้ครับผมเป็นคนตีผมเอามือตีครับผมไม่ได้ฟัน

คือพ่อหนุ่มเสื้อฟ้าเนี่ยเขาบอกว่า

ไอ้ที่ว่าขับรถกระบะขับมอเตอร์ไซค์ไล่
ไล่ชกไล่ต่อยไล่แทงไล่ฟันอะไรเขาเนี่ย
เขาบอกพวกผมเนี่ยไม่ผิดหรอกนะ
ถ้าจะผิดก็คือผมเนี่ยมาแจ้งความช้ากว่า

เนี่ยเขาไปออกส่งออกสื่อก่อนนี่เห็นไหม

งงเหมือนกันนะคะ งงค่ะ
มันจะอยู่ในสังคมออนไลน์
อยู่ในยูทูปอยู่ในเพจ

เวลาเขาเสิร์ชใช่ไหมเนี่ย
น้องเนี่ย ก็จะเจอ ใช่ไหม วิถีลูกผู้ชาย
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ มีเมียมีลูก
พอลูกเราโตมาเราก็จะสอนลูก
ว่า นี่ไงเดี๋ยวมาดูคลิปของพ่อ
เห็นไหมนี่พ่อเห็นไหมลูกดู
พ่อเนี่ยลูกผู้ชายเห็นไหม
ต่อหนึ่งพ่อก็ผ่านมาแล้ว
ลูกก็จะถามว่าอุ๊ยพ่อคนเดียวเหรอเปล่าพ่อสามสิบ
มันก็เอ้าทางคดีแล้วกัน

เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนขยายผลพิสูจน์ตัวบุคคลผู้เกาะเหตุ
ส่วนฝั่งคนเจ็บแล้วก็แม่วันนี้พาพี่เคี่ยวไปดูจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยว่าตอนก่อนที่จะถูกมีดฟันเนี่ย
คู่กรณีพูดขึ้นมาบอกมึงเก่านะเหรอ
แล้วก็ลงไม้ลงมืออย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลย

เอาเรื่องนี้ในเมื่อถึงมือตำรวจแล้วเดี๋ยวให้ตำรวจเขาตัดสินแหละว่าตกลงใครถูกใครผิด
แจ้งความก่อนก็ไม่ได้แปลว่าฝ่ายนั้นจะถูกเสมอไปถูกไหม
หรือแจ้งความทีหลังก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ผิด

ทีนี้อีกประเด็นนึงที่ต้องตรวจสอบคือเรื่องอะไรรู้ไหมคะ
ที่เขาบอกว่าที่แม่ของน้องคนเจ็บบอกว่า
ก็เข้าใจแหละว่าลูกเป็นวัยรุ่นก็มีคึกขนองออกไปนั่งเล่นยามวิการบ้าง
แต่ส่วนหนึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ก็เพราะว่าตำรวจอะ
หรือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบแบบไม่มีการตรวจตาไม่มีการดูแลสั่งห้ามเข้มงวด
ว่าสวนสาธารณะนี้เข้าได้กี่โมงออกได้กี่โมง
มันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไงมันเป็นแหล่งมั่วสุม
พี่เคี่ยวเลยไปดูว่ามันเป็นแหล่งมั่วสุมจริงไหม
ไปดูที่ริมหนองประจักษ์ค่ะ
ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปคือหลังเลิกเรียน

เนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจแหละ

แต่เห็นพี่เคี่ยวบอกว่าถ้าเทียบกับเย็นเมื่อวานเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นจะน้อยกว่าเดิมนิดหน่อยคงได้ข่าว
เรื่องที่ว่ามีการลุมทำร้ายกันตรงนี้ก็เลยอาจจะยังไม่กล้ามา
แต่พี่เคี่ยวบอกเท่าที่สังเกตเนี่ย
จับกลุ่มกันสูบบุหรี่บ้างอะไรบ้าง
ชาวบ้านเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบ
แล้วก็หามาตรการป้องกันให้เข้มงวดหน่อยได้ไหม
เช่นการกำหนดเวลาเข้าออกสวนให้ชัดเจน
จัดสายตรวจตะเวนตรวจสอบเป็นระยะป้องกันเหตุอันตรายอะไรแบบนี้ค่ะ

คือเจ้าหน้าที่ก็อาจจะมีเวรยามตรวจตา พ่อแม่ผู้ปกครองนี่ก็มีส่วนสำคัญนะ
คือลูกคึกขนองออกไปนั่งเล่นข้างนอกคือพ่อแม่ก็ต้องก็ต้องดูแลช่วยกันตรวจตราตรวจสอบลูกเหมือนกันว่าเอา
เรียนแล้วทำไมลูกยังไม่กลับบ้านไปอยู่ไหนยังไง
เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกออกไปเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องช่วยกันอะ
คือจะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเฝ้าลูกให้ให้บรรดาคุณพ่อคุณแม่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คงไม่ได้ใช่ไหม
คือต่อให้ไม่จับกลุ่มตรงนี้มันก็ไปจับกลุ่มที่อื่นอยู่ดีอะ